เดี๋ยวไล่เรียงให้นะฮะแต่ดูเรื่องนี้ก่อนครับ
ทุกผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเพิ่งคลอดลูกเป็นสาวแม่ลูกอ่อนค่ะนะฮะ
ทีนี้สามีเนี่ยก็ไม่ค่อยดูแลนะครับก็เลยเกิดอาการเครียดจัดอืม
เครียดถึงขั้นขู่จะทำร้ายร่างกายตัวเอง นะ ค่ะ
แล้วบอกว่าสามีเนี่ยต้องมาขอโทษโดยการมากราบขอโทษ
สามีเขาก็ยอมนะเพื่อให้ภรรยาเนี่ยจะได้คลายความสงบลงนะครับ
แล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเองนะครับ

กราบ อ้าวกราบเออ กราบแล้วไงกราบแล้วไงกราบแล้วไง อ้าว เออแค่นั้นแหละ ทิ้งมีด ทิ้งมีด เออ ทิ้งมีดสิครับ
เอาลูกไป ปักทูบไว้เถอะปักทูบไว้

เออเออแค่นั้นแหละ เออครับ

อเออเออเออ

เพื่อที่จะขอโทษภรรยานะครับ

เธอก็อยู่ในอาการเครียดนะครับ
ใช้มีดทำครัวเนี่ยจ่ออยู่ที่คอตัวเองนะครับ

เพื่อที่จะได้เหตุการณ์จะได้สงบลงนะครับ

มีลูกสาวเพิ่งอายุเก้าเดือนนะครับ

แต่สามีไม่ค่อยใส่ใจก็เลยข่มขู่นะครับ
บอกว่าถ้าสามีไม่มาขอโทษไม่กลับตัว
ไม่มาดูแลครอบครัวก็จะทำร้ายตัวเอง
ฝ่ายสามีเห็นแบบนี้ก็ยอมนะครับ
ภรรยาจะได้เย็นลงหลังจากที่ภรรยายอมวางมีด
ไปให้กำลังใจกันสามีด้วยนะครับสพปรานบุรี
ก็พาลูกวัยเก้าเดือนที่อยู่ใกล้เนี่ยนะครับเอามานะฮะมาปลอบใจผู้ที่เป็นแม่เป็นภรรยา
คือฝ่ายภรรยาบอกว่าสามีไม่ค่อยดูแลนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยสบายมากนักในช่วงนี้
กินข้าวก็ไม่ได้ไม่มีแรงดูแลลูกสามีก็ไม่สนใจนะครับ
ก็เลยเกิดความเครียดแล้วก็ความกดดันแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
เป็นไงทะเลาะกันบ่อย หนูแค่อยากให้มันดูลูกเมื่อคืนหนูไม่สบาย หนูจะล้มหนูไม่ได้กินข้าวเลยหนูก็ต้องลุกขึ้นมาดูลูก แต่มันไม่เคยสนใจลูกเลย แล้วหนูก็อะหนูก็ไม่ว่าอะไรมันหนูก็ให้มันเวลามันสามวัน จนวันนี้วันที่สี่แล้ว มันยังไม่สนใจลูกเลยจนหนูโมโหหนูไม่ไหวแล้วอะ อืม อืม อืม
ทางฝ่ายสามีก็ยอมรับแล้วครับว่ามีปัญหาทะเลาะกันบ่อยอยู่นะครับ
ก่อนเกิดเหตุนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในบ้าน แล้วทีนี้ลูกร้อง
ภรรยาก็บอกให้ไปช่วยดูลูกนะครับ แล้วอยู่ดีก็ เกิดอาการเครียดขึ้นมานะครับ
ก็เลยต้องกระโดดหนีออกจากบ้านมาก่อน แล้วภรรยาก็คว้ามีดทำครัวมาจี้ที่คอตัวเองเอาไว้
เขาว่าผมไม่สนใจลูก อ๋อไม่สนใจลูก อืมแล้วไง
แต่เราชอบไปเขาบอกว่าชอบไปไล่เขาอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะผมก็ไม่ไหวแล้ว ผมก็โดนเขาทำมาเยอะ โหทำบ่อย
บางทีก็จะเอามีดไล่ฟันผมมั่งจะฆ่าผมมั่งอืมแต่เราก็ไม่เคยทำอะไร
ผมไม่สู้ผมหนี อืมมีแต่เขามาทำรังเดียว
แต่คราวนี้ก็เลย เหมือนกัน แต่สุดท้ายก็คือก็มีดมาจ่อตัวเอง
ตอนนี้ก็ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทางฝั่งภรรยาบอกว่าก็เย็นลงนั่นแหละนะ
เพียงแต่ว่าจากนี้ไปก็ขอให้สัญญากัน ว่าจะดูแลกันอย่างดี
เพื่อไม่ให้มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ